การต่อไปค่ะไม่ได้ไปทวงหนี้แต่ก็น่ากลัวเหมือนกัน

แล้วในห้องเนี่ยเขามีคนงานชาวเวียดนามอยู่ด้วยกันผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
และคนร้ายเนี่ยนะคุณผู้ชมสวมหมวกไอ้โม่งมา
เอาสายเคเบิ้ลมัดมือมัดเท้าของผู้เสียหายไว้
แล้วก็กวาดทรัพย์สินไปได้หกหมื่นกว่าบาทนะคะ
คือผู้เสียหายทั้งสามคนนี่ตกอกตกใจ

จุดที่เกิดเหตุเป็นหอพักอยู่ใกล้กับวัดหนองพอองค์
หมู่เจ็ดที่ตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนที่สมุทรสาคร
นางสาวรีคนที่ใส่เสื้อยืดสีดำอายุ ยี่สิบ ปี
ส่วนนางสาวไม้คือเสื้อเทาคนนี้ข้างอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ผู้ชายเสื้อขาวเมื่อกี้คือนายบ่าวอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นชาวเวียดนามสามคนเนี่ยนะบอกว่าพวกเราเนี่ยมาเช่าห้องพัก
อยู่ด้วยกันจะท่องเที่ยวจะฝึกอาชีพอยู่ในเมืองไทย
อยู่ได้สักประมาณครึ่งปีแล้ว
แล้วมาเกิดเหตุแบบนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอ
ทั้งสามคนยังตื่นกลัวอยู่เลยค่ะ
ก็ให้การกับตำรวจสพกระทุ่มแบนเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าวันที่เกิดเหตุคือช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้
ตอนนั้นก็นอนกันอยู่ในห้องพักนี่แหละ
มีคนมาเคาะประตูเรียกเนี่ยค่ะเราทำกราฟิกจำลองให้
เป็นคนร้ายสองคนสวมหมวกไอ้โม่งเลยนะมาเคาะประตูเรียก
แล้วตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนรู้จักก็ไปเปิดประตู
แล้วหลังจากนั้นค่ะผู้ชายสองคนนี้เขามีอาวุธในมือ

ผลักประตูมาแล้วก็ถามแอนอยู่ไหนแอนอยู่ไหน
ซึ่งทั้งสามคนบอกว่าแอนไม่ได้พักอยู่ห้องนี้
ไม่รู้ว่าย้ายออกไปจากหอนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว

ทีนี้ค่ะพอคนร้ายได้ยินแบบนั้นเนี่ยนะ
จับทั้งสามคนดูสินอนคว่ำ
แล้วเอาสายเคเบิ้ลมามัดมือมัดเท้า

เขาเอาผ้ามาคลุมหัวทั้งสามคนไว้

ว่าชายชะกันทั้งสองคนที่เข้ามาเนี่ยคือเขาทำอะไร
พอคลุมหัวเสร็จปุ๊บก็รื้อค้นทรัพย์สินต่างๆค่ะ
ก็เอาเงินสดได้เอาค่าเรียนฝึกอาชีพ

หมดเลยโทรศัพท์มือถืออีกสามเครื่อง
รวมแล้วเนี่ยมูลค่านะคุณทัศนัยคุณโรสลิน
หกหมื่นบาทก็หนีไปค่ะ
แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วตอนที่ก่อเหตุเนี่ย
ตอนที่คนร้ายก่อเหตุทำไมทั้งสามคนไม่ตะโกนเรียกล่ะ
นั่นสิ เขาบอกว่าไม่เอาใครจะกล้า
โดนผ้าคุมหัวอยู่ด้วยไงแล้วโดนมัดมือด้วย
ถ้าเกิดฉันแหกปากเสียงดังไปเนี่ย
ไม่รู้ว่าคนร้ายมันจะเอาปืนมายิงฉันหรือเปล่า
ทีนี้พอคนร้ายออกจากห้องไปปั๊บ

เพราะไม่รู้มันมองไม่เห็นนะคุณผู้ชมว่าคนร้ายไปหรือยัง
มั่นใจไม่ได้ยินเสียงคนเคลื่อนไหวแล้ว
แล้วคนร้ายเนี่ยไม่หวนกลับมาจังหวะนั้นแหละโอ้โห
ตะโกนร้องเรียกให้คนในหอพักเนี่ย
งัดกุญแจมาดูหน่อยช่วยช่วยเหลือหน่อย

ก็ต้องงัดกุญแจตัดสายเคเบิ้ลที่มัดมือมัดเท้า

ตอนที่เขาเล่าให้นักข่าวฟังเล่าให้ตำรวจฟังเนี่ย
ยังเสียงยังตกอกตกใจอยู่เลยนะ

ไม่น่าจะมากันแค่สองคนอีกคนนึงน่าจะอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยค่ะ เขาปิดหน้าเขาเลยเขาไปถามอีกคนนึงแต่คนนั้นเขากลับบ้านเวียดนามแล้วเขาไม่อยู่นี่แล้วแต่เขาคิดว่าน่าจะอยู่ด้วยกันก็เลยเขาถาม ใช่ถามหาคนนั้นแต่พวกหนูบอกว่าไม่รู้เขากลับบ้านแล้ว ถามหาอีกคนนึง

ห้องพักนี่ที่เขาถืออยู่เนี่ยฮะไปพบผ้าไอ้โม่งอะหมวกไอ้โม่งอะฮะ
ที่คนร้ายเขาใช้ปิดบังใบหน้าเนี่ยสีดำนี่แหละ
ก็เลยเก็บไว้หนึ่งผืนเป็นหลักฐาน

ค่ะทีนี้ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยนะ
คือไปดูไล่ดูเลยกล้องวงจรปิดเนี่ย
ตามเส้นทางที่คนร้ายเขาหลบหนีเห็นนะคะว่ามีคนร้ายเนี่ยสามคน
แต่สองคนเข้าไปก่อเหตุส่วนอีกคนนึงก็คอยดูต้นทางอยู่หน้าหอพักนั่นแหละค่ะ
ก็ตรงกับคำให้การของผู้เสียหาย
คิดว่านะคุณผู้ชมอันนี้ผู้เสียหายเขาบอกนะว่าคนร้ายทั้งสามคนเนี่ย
น่าจะเป็นคนเวียดนามเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเรียกตัวผู้เสียหาย
จะเรียกตัวคนที่รู้จักนางสาวแอน
เพราะว่าคนร้ายเขามาตามหานางสาวแอนใช่ไหม
เรียกมาสอบปากคำหาหน่อยซิว่าไอ้ปมปัญหานี้มันเกิดจากอะไร
นางสาวแอนกับกลุ่มคนร้ายเนี่ยเคยมีเรื่องมีราวอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
จนนำมาให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ